มาดูเรื่องน่าตกอกตกใจที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อาสาสมัครตำรวจบ้านตำรวจบ้านนั่นแหละ
ไปช่วยชาวบ้านดับไฟป่าดับไปดับมาเจอแจ็คพอร์ตค่ะ
เพราะอะไรนั่นเขาทำอะไรกันคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนที่ดับไฟป่าไปเจอระเบิด
ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าระเบิดเนี่ยมันสามารถใช้งานได้หรือไม่อย่างไร
เก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดค่ะช่วยหน่อย
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนหมายเลขยี่สิบสองอุดร
สกลนครกิโลเมตรที่เก้าตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานี
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเป็นระเบิดชนิดซ้อมทางอากาศ
ยาวสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรหนักราวยี่สิบสองปอนด์
ไม่มีชนวนและดินปืนสบายใจไปได้เปราะหนึ่งค่ะ
คาดว่ามันถูกใช้งานมาแล้วเบื้องต้นสันนิษฐานว่าระเบิดลูกนี้
มีคนนำมาทิ้งไว้เนื่องจากว่ากลัวความผิด
เจ้าหน้าที่ก็เอาละทำไงนำระเบิดใส่รังใส่รังทราย
แล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
ไปถามตำรวจบ้านตำรวจอาสาสมัครตำรวจเนี่ยนะคะ
นายอเนกสหายแก่นบอกว่าคือตัวเขาเองเนี่ย
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีไฟไหม้ป่าอยู่บริเวณริมถนน
ก็เลยออกไปตรวจสอบพบว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ย
ไฟไหม้ป่าเป็นบริเวณกว้างเลยนะกว่าสิบไร่อะคุณ
แล้วก็ไม่มีท่าทางทีท่าว่าจะดับ
ไฟกำลังลุกไหม้เขาเขาเลยบอกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้แล้ว
เพราะว่าไฟเนี่ยมันใกล้เข้าไปปั๊มน้ำมันก็เลยประสานรถดับเพลิงมาช่วย
ช่วยกันฉีดน้ำจนดับ
ในขณะที่เขาเนี่ยใช้กิ่งไม้ดับไฟที่กำลังมันยังดับไม่สนิทอะค่ะ
ไปถึงเสาไฟฟ้าไปพบมีวัตถุคล้ายกับระเบิดวางอยู่ที่พื้น
ก็เลยเข้าไปใกล้ซิไปเพราะว่ามันเป็นระเบิดฮะ
ด้วยความตกใจตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้

สุดท้ายรีบวิ่งออกมาบนถนนก่อนเลยทำถูกแล้วค่ะ
โล่งอกโล่งใจกันทั้งจังหวัดอุดรธานีเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นระเบิดที่มันเป็นเพียงระเบิดลูกซ้อมใช้การไม่ได้